ไปดูอีกคลิปหนึ่งก็เป็นความมักง่ายนี่ครับดูสิครับ โอ้โหชัดๆเลยว่าผิดกฎหมายมันเป็นจุดที่รถ ผ่านไม่ได้จุดสามเหลี่ยมตรงนี้มันเป็นเส้นทึบมันเป็นเกาะกลางนิดๆตรงนี้นะฮะเป็นมุมแล้วมอเตอร์ไซค์เขาขับมาทางตรงถูกต้อง เบียดเขาล้มเลยครับแต่ว่าถือว่าเป็นโชคดีของคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้ถูกรถที่
ขับตามมาทับเอานะครับยังสามารถลุกขึ้นมาได้ นะเหตุเกิดอยู่ที่บนถนนแจ้งวัฒนะช่วงขาขึ้นทางด่วน นะฮะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีก็นำคลิปนี้ไปโพสต์เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ขับรถต้องระวังกันหน่อยโดยเฉพาะช่วงเจ็ดวันอันตรายที่เริ่มขึ้นแล้ว นะครับ ให้คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปเป็นการไลฟ์สดครับโอ้โหภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่นายเกษมชูรัตน์อายุสามสิบเก้าปีขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจแล้วก็ไปประสบเหตุชนแผงเหล็ก
ง คุณผู้ชมดูสิฮะสภาพนี่ ตัวหักงอติดอยู่กับเสาแบบนี้แหละครับ นะกระดูกเอวกับขาเขาหัก อาการสาหัสแต่ก็ยังพูดได้นะพูดตอบโต้ได้เอาไปฟังเสียงหน่อย
ครับนะตัวคนเจ็บเนี่ยคือนายเกษมอาการสาหัสเลยนะครับ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

เพราะว่าอาศัยช่วงชุลมุนตอนคนเจ็บขี่รถหลบหนีไป
ครับนะได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตำรวจเนี่ย
ถีบรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บหรือเปล่าถึงได้ล้มอย่างนั้น
แต่ก็เห็นว่าขี่ไล่มาแน่นอนแหละขี่มาถึงขี่กวดมานะครับ
ก็เลยจอดรถลงไปไลฟ์เหตุการณ์ให้ดูให้ประชาชนเห็นว่า
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยคนเจ็บ
แต่กลับเป็นว่าตำรวจขับรถหนีไปนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามที่โรงพักศรีมราชาแล้วก็โรงพักแหลมชะบังว่า
เป็นตำรวจของพื้นที่หรือเปล่านะเรื่องนี้ยังไม่ได้คำตอบครับ
ยังไม่รู้ว่าตำรวจสองนายนั้นเนี่ยเป็นตำรวจโรงพักใดที่ขับกวดนายเกษม
ล้มตัวหักตัวงอกระดูกเอวหักกระดูกขาหักแบบนี้
ใครที่เห็นเหตุการณ์ช่วยกันมาบอกหน่อยนะฮะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างไร
อันนี้เป็นคนเห็นเหตุการณ์ที่เล่าให้กับเราฟังนะครับ